กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์

นับหนึ่งด้วยการแสดงความยินดี

และคณะรัฐมนตรีทุกท่าน

กับผมและพรรคประชาธิปัตย์

ตามวิถีทางรัฐสภา

รัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาล

เช่นเดียวกันประกาศว่า พรรคประชาธิปัตย์
ก็จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านของประชาชน และจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
การบริหารราชการแผ่นดินเต็มกำลังความสามารถ
ก่อนที่จะเริ่มต้นพูดถึงนโยบายรัฐบาล
ขอแสดงจุดยืนสั้นๆนิดเดียวครับ
ขอแสดงจุดยืนต่อท่านประธานสภาในการทำหน้าที่สองข้อ
ข้อหนึ่ง ขออนุญาตเรียนว่า พวกกระผมจะไม่ค้านทุกเรื่อง
แต่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง ตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชน
และรักษาประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชน ประการที่สอง
ในการทำงานร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่น กระผมขอเรียนว่า
กระผมและประชาธิปัตย์จะถือหลักแสวงจุดร่วม
สงวนจุดต่าง อะไรที่เป็นจุดยืนสำคัญของพรรค
เช่นจะไม่แตะมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แม้ว่าวันหนึ่ง
อาจจะมีพรรคร่วมฝ่ายค้านใดได้เสนอเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภา
ผมบอกล่วงหน้าเลยว่าประชาธิปัตย์จะไม่สนับสนุน
แต่ขณะเดียวกันก็ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานครับ
ว่าพวกกับผมพร้อมทำหน้าที่ในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน
ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคเต็มกำลังความสามารถ
ที่ผมต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดก่อนก็เพราะเหตุว่า
เพื่อป้องกันความไม่เข้าใจที่อันอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต
นำไปสู่ข้อครหาว่าฝ่ายค้านแตกกัน ซึ่งเกรงว่าสุดท้ายจะทำให้น้ำหนักในการทำหน้าที่ตรวจสอบ
รัฐบาลแทนประชาชนขาดน้ำหนักไปโดยไม่จำเป็น สำหรับ นโยบายที่ท่านนายกได้แถลงไปเมื่อสักครู่นี้
ผมกราบเรียนเลยครับผมดูละเอียดสองสามรอบ
ดูทุกตัวอักษรทบทวนไปทบทวนมา มีความเห็น เหมือนสาธารณชนทั่วไป
แล้วก็มีความเห็นเช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกหลายคนที่อภิปราย
ว่ามาตรฐานของนโยบายรัฐบาลชุดนี้พูดตรงๆ
ขออภัยท่านนายกนะครับ สวนทางกับความสูงท่านนายกจริงๆ
การตั้งโจทย์ประเทศก็คลุมเคลือ
ตัวนโยบายบอกตรง
เลื่อนลอย ขาดความชัดเจน แล้วก็ถ้าใครอ่านจริงๆ
ให้ครบ จะพบว่าฟุ่มเฟือยด้วยวาธกรรมวกไปวนมา
กลายเป็นนโยบายน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง
ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกัน
ก็คือนโยบายที่ท่านนายกแถลงเมื่อสักครู่
กับนโยบายตอนหาเสียงหนังคนละม้วน
กลายเป็นนโยบายไม่ตรงปกอย่างที่วิจารณ์กัน
ผมขอถือโอกาสนี้ใช้เวลาอันจำกัด
สะท้อนความเห็นแทนประชาชน
ในการทักท้วง ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์
และเสนอแนะแบบสร้างสรรค์ต่อนโยบายที่รัฐบาลนี้ได้แถลง
จะให้ความเห็นไม่เกินสิบนโยบายสั้นๆเร็วๆครับ

ตอนหาเสียงอึกกระทึกคลึกโครม

ปริญญาตรีว่าเที่ยวนี้

วันนี้ นโยบายนี้หายไปไหนแล้วครับ
กลายเป็นนโยบายนินจา
อยู่ๆก็หายไปแบบไร้ร่องรอย

ท่านสัญญาแล้วท่านต้องทำนะครับ
ผมขอทวงสัญญานี้

ที่เขากำลังจะจบการศึกษา
ท่านนายกต้องตอบเรื่องนี้ครับ

บาทต่อวันนี่ก็นินจาตัวที่สอง
ตอนหาเสียงหลายฝ่ายทักท้วงกัน
บอกว่าถ้าขึ้นค่าแรงทันที
บาทต่อวันขั้นต่ำเนี่ย
เป็นห่วงเอกชน
โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่เขามีคนงานห้าคนเจ็ดคนจะเจ๊งกันหมด
เพราะรับต้นทุนที่สูงขึ้นแบบกระทันหันไม่ไหว
แล้วสุดท้ายถ้าต้นทุนสูงขึ้นก็ต้องไปผลักภาระ
ให้กับราคาสินค้าผลิตผล แล้วกรรมก็ไปตกอยู่กับผู้บริโภค
คือประชาชนคนไทยทั้งประเทศในที่สุด

เพราะว่าตอนนั้นกำลังหาเสียงกำลังโกยคะแนนกับผู้ใช้แรงงาน
แล้วก็สุดท้ายท่านก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนมาเป็นค่าแรงหกร้อยบาทต่อวันปีเจ็ด
แต่พอมาดูนโยบายที่ท่านแถลงตะกี้

นโยบายเหลือแค่เขียนไว้ในหน้าแปด

บอกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรมคือสิ่งที่จะทำ
รวมทั้งสามารถทำให้ผู้ใช้แรงงานเข้าถึงสวัสดิการที่เหมาะสม

แล้วค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทปี เจ็ดสิบ อยู่ไหนครับ

นี่ก็ความหวังของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ขีดเส้นใต้ทำทันที
ล่องหนไปอีกหนึ่งนโยบาย

จนนักข่าวทนไม่ไหว
ตามไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ท่านอึกอักบอกว่าอีกสองปีจะทำ

อย่างน้อยท่านก็ผิดคำพูดไปแล้วหนึ่งคำ
แต่อย่าผิดคำพูดคำที่สองต่อไป
ท่านต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้
คำถามคือ เอาเงินที่ไหนมาทำ
จะต้องเอาเงินของประเทศไปชดเชยให้บริษัทเอกชน
หรือไม่อย่างไร
อันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลและท่านนายกต้องตอบ
นโยบายที่สี่นโยบายลดความเหลื่อมล้ำ
ท่านสิริกัญญาพูดไปหน่อยหนึ่งตะกี้
ใช้คำว่าเติมเงินให้ทุกครอบครัวที่รายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาท
ทุกเดือนขีดเส้นใต้เส้นที่สองทุกเดือน
วันนี้หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วครับ
ผมไม่มีตัวเลขชัดเจนเพราะไม่ใช่นโยบายของพวกผม
แต่ให้นักวิชาการเข้าไปดูคร่าวๆอาจจะผิดขออภัยด้วยถ้าผิดนะครับ
บอกว่าครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย

ถ้าท่านจะทำนโยบายนี้อย่างที่พูด
ท่านต้องเติมเงินเดือนหนึ่งหลักแสนล้านครับ
ท่านจะเอาเงินมาจากไหน หรือสุดท้ายกลายเป็นนโยบายล่องหน
อย่างที่ผมเรียน นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่รัฐบาลต้องชี้แจง
นโยบายที่ห้า เรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ตอนหาเสียงท่านบอกว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ในจังหวัดที่มีความพร้อม วันนี้ ไม่มีสักคำเลยครับ
ที่ท่านนายกแถลงตะกี้แถมถูกแปลงโฉมจากผู้ว่าราชการ
เปลี่ยนจากกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นไปเป็นรวบอำนาจมาสู่การปกครอง
ส่วนภูมิภาคย้อนยุคไปยี่สิบปี
เรื่องนี้สสสรรเพชญบุญญามณีจะอภิปรายต่อไป
อย่างน้อยผมหยิบมาห้านโยบายเป็นตัวอย่าง
ที่พูดมาเพื่อจะบอกว่าสุดท้ายผมขอใช้คำว่า
แค่ลมปากตอนหาเสียง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนปตรี สองหมื่น
ค่าแรงหกร้อยบาทขั้นต่ำต่อวัน รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
เติมเงินให้ได้ครัวละ สองหมื่น ต่อเดือนจนถึงเลือกตั้ง
ผู้ว่าราชการในจังหวัดที่มีความพร้อมเพราะท่านไม่เขียน
ไว้ในนโยบายที่ท่านแถลงนโยบายศักดิ์สิทธิ์เพราะผูกพัน รัฐสภาที่ท่านไม่ทำไม่ได้ ผมต้องพูด เพราะกระผมมีหน้าที่ในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินแทนประ
และต้องพูดเพื่อให้รัฐบาลได้ตระหนักครับว่าหาเสียงได้
แต่ต้องมีความรับผิดชอบ อย่าให้เหมือนตอนไล่หนูตีงูเห่า
สุดท้ายทั้งหนูทั้งงูเห่ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็กลายเป็น
แค่เทคนิคการหาเสียง หรือแค่นโยบายการละคร
สิ่งนี้ประชาชนไม่ต้องการเห็นต้องการยกระดับมาตรฐาน
การหาเสียงของพรรคการเมืองให้สูงกว่านี้พูดแล้วต้องทำ
อย่างที่ ประชาชนเขาคาดหวัง นโยบายต่อไปครับ
นโยบายเรื่องราคาพืชผลการเกษตร ท่านนายกไปพูด
ที่ขอนแก่นชัดครับ รัฐบาลนี้จะไม่มีนโยบายจำนำ
ข้าว กับจะไม่มีนโยบายประกันรายได้เกษตรกร
ผมกราบเรียนเลยครับ ไม่มีนโยบายจำนำข้าวดีแล้ว
ครับ เพราะนั่นคือนโยบายและโครงการที่เป็นต้นเหตุการ
ทุจริตคอร์รัปชัน ท่านประธานทราบไหมครับ นโยบาย
จำนำข้าวจนวันนี้สร้างภาระหนี้ให้ประเทศ แปดแสน
แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท จนวันนี้ประเทศไทยยังค้าง
ชำระหนี้โครงการนี้อยู่อีก สองแสนห้าหมื่นสี่พัน
ล้านตัวเลขกลมๆ สองแสนห้าหมื่น ล้าน คนที่จะต้อง
มาใช้ต่อไปรัฐบาลถัดจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็
มันเหมือนกรรมมีจริง ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาต
ประท้วงค่ะ ครับเชิญครับ เดี๋ยวขอขอขอไปคุณจุลิน
ครับมีผู้ประท้วงเชิญครับ เรียนท่านประธานที่
เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภา
แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนะคะ
ฉันต้องขออนุญาตประท้วงทางท่านผู้อภิปรายอยู่
ค่ะท่านกำลังที่จะอภิปรายเลยกรอบที่เรากำลังพูด
คุยกันอยู่ในวันนี้เรากำลังอภิปรายในเรื่องของ
รัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะไม่ใช่ชุดที่ผ่านมาในอดีต
และสิ่งที่ท่านพูดก็เป็นเท็จกับในสภาอีกนะคะ
ที่ทำให้รัฐบาลที่ผ่านมาได้รับความเสียหายด้วย
ดิฉันจึงขอให้ท่านได้ถอนคำพูดที่บอกว่า
รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์สร้างความเสียหายในเรื่องของ
โครงการจำนำข้าวด้วยค่ะเรียนท่านประธานค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวให้คนที่เป็นรัฐบาล
เขาได้ชี้แจงต่อไปครับ ท่านประธาน ยัง ท่านประธานครับ
คุณจุลินระมัดระวังหน่อยนะครับ ครับ ท่านท่านประธานครับ
ท่านประธานหันมาทางนี้หน่อยครับผมครูมานิตสังพุ่มครับ
ผู้แทนเมืองสุรินทร์พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขอเพิ่มเติมจากคุณธีรัตน์นิดหนึ่ง เอ่อ ในเบื้องต้น
ถ้าฟังจากผู้อภิปรายคนก่อนเนี่ย โครงการจำนำข้าว
เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับแม้กระทั่งการประกันข้าว
ที่รัฐบาลทำมาเที่ยวที่แล้วเนี่ยก็มีประโยชน์

พรรคเพื่อไทยเราไม่ได้มีโอกาสแสดงเลยครับ

ทุกกระบวนการเพื่อไล่ล่า

ผมอยากให้ความเป็นธรรมเรื่องนี้ไม่อยากให้เอามาพูดกันต่อ
ถ้าพูดเรื่องนี้มันไม่จบหรอกครับ
เพราะทั้งการจำนำการประกำข้าวนี่

แต่เรานั้นวันนั้นไม่หล่อครับ
ครับ ก็เลยโดนปฏิวัติไปสองสามครั้งที่ประธานเห็น
ผมไม่อยากให้นำเรื่องไม่ได้กลัวนะครับท่านประธานด้วยความเคารพไม่ได้กลัว ครับคุณกลัวมาที่ผมคิดว่า อื่นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องยาวอีกครับท่านประธานครับขอบ
ประเด็นที่ประท้วงก็ชัดเจนแล้วนะครับ
ผมขออนุญาตให้คุณจุลินต่อครับ

ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีผมไม่อยากให้มีการประท้วงเยอะ

ผมกำลังพูดถึงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้
ผมบอกว่าดีแล้วและผมพร้อมสนับสนุน
เพราะจำนำข้าวรัฐบาลนี้ยังต้องมาใช้หนี้ สองแสนห้าหมื่น ล้าน มีเท่านี้ครับ
แต่คำถามของผมก็คือถ้าท่านนายกไม่ทำจำนำข้าว
แล้วก็ไม่ทำประกันรายได้เกษตรกร
ผมเรียนถามนั่นแปลว่าต่อไปนี้ข้าวมันยางปาล์มข้าวโพด
ไม่มีเงินส่วนต่างแล้วใช่ไหมครับ
นั่นแปลว่าถ้าวันหนึ่ง ราคาพืชผลการเกษตรเหล่านี้ราคาตก
อะไรจะกลายเป็นตัวช่วยให้เกษตรกรพอยังชีพอยู่ได้

ตอนผมอยู่กระทรวงพาณิชย์ก่อนออกมา

ข้าวเปลือกเจ้าไปเกวียน หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วครับ
ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้า
ข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหก
มันสามบาทกว่าปาล์มห้าบาทถึงหกบาท
ข้าวโพด สิบเอ็ด บาท ยกเว้นยางที่ราคาตก
แต่ถ้าไม่มีประกันรายได้เงินส่วนต่างชาวสวนยางจะทำยังไงครับ
แล้ววันข้างหน้าถ้า สามสี่ ตัวข้างหน้าที่ผมพูดตก
ใครจะดูแลเกษตรกรด้วยวิธีไหน
ท่านนายกบอกว่าจะพักหนี้เกษตรกรแทน
แต่พักหนี้ผมไม่ค้านครับ
แต่พักหนี้คือแค่หยุดต้นกับหยุดดอก
หมดเวลาหยุดต้นหยุดดอกเมื่อไหร่ดอกกับต้น
มันก็มารวมกันกลายเป็นหนี้เดินต่อ
สุดท้ายพักหนี้แค่ต่อลมหายใจให้เกษตรกรชั่วคราว
เรื่องนี้สสสมบัติยศินจะมาอภิปรายต่อไป

สมาชิกอภิปรายไปบ้างแล้วผมไม่ลงลึกครับ
แล้วไม่ขอวิจารณ์ ตรงนี้
แต่ย้ำรัฐบาลต้องทำ
เพราะเป็นสัญญาที่หาเสียงไว้
แต่มันมีคำถามสองข้อ
หนึ่ง ทำยังไงครับ
กับสองเอาเงินมาจากไหน

สังคมสับสนเดี๋ยวบอกว่าใช้แอปเป๋าตังค์

เดี๋ยวบอกว่าอาจจะมีบริษัทมารับทำ
สุดท้ายบอกไม่มีบริษัทรับทำ

หนึ่งงบประมาณแผ่นดินหรือเปล่าครับ
ถ้างบประมาณแผ่นดินผมเรียนท่านประธานเลย
โครงการนี้ใช้ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน
ก่อนพ้นจากรัฐบาลผมถาม
ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณตอบชัด

สำหรับรัฐบาลหน้าที่จะทำนโยบาย
ผู้อำนวยการสำนักงบตอบสองแสนล้าน

ต่อให้เอาเงินงบประมาณหกเจ็ดทั้งปีมาทำให้หมด
ไม่ต้องทำโครงการอื่นเลยที่ท่านแถลงทั้งเล่มเนี่ยครับ

คนในรัฐบาลบอกไม่กู้

รัฐมนตรีช่วยคลังพูดแย้มๆคล้ายๆกับว่า
จะเอาเงินอนาคตตามมาตรา ยี่สิบแปด พรบวินัยการเงินการคลังมาใช้
นั่นได้ก็หลักแค่หมื่นล้าน
หรือสักแสนล้านแต่ ห้าจุดหก แสนล้านท่านจะเอามาจากไหน
และถ้าเอาใช้เงินตามมาตรายี่สิบแปดมาใช้
ท่านต้องตั้งงบใช้หนี้ในอนาคตเห็นไหมครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องขออนุญาตถาม
เพราะสองสามวันก่อน คนในรัฐบาลบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุป

กลายเป็นนโยบายไปตายเอาดาบหน้า
สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบทำให้สำเร็จ

อย่าให้นโยบายนี้กลายเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย
เกิดขึ้นเด็ดขาดครับท่านประธาน
นโยบายถัดมาที่ขอพูดถึง
นโยบายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อันนี้รัฐบาลเขียนไว้ในนโยบายเร่งด่วน

กับผมและพรรคประชาธิปัตย์ของผมทั้งหมดที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
พร้อมให้การสนับสนุนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แต่ มีข้อสังเกต
เพราะนโยบายรัฐบาลเขียนไว้ในเล่มนี้ครับ
ท่านประธานค่อยๆฟังนะครับ
บอกว่า เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
โดยยึดรูปแบบการปกครองระบ
ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ดีครับ

และ ตรงนี้ครับ
ไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์

พวกผมสนับสนุนเต็มร้อย
แต่คำว่าไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าไม่แก้ไขในหมวดสองของรัฐธรรมนูญ
หมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์มี สิบเก้า มาตราตั้งแต่มาตรา หก ถึงมาตรา ยี่สิบ
ผมเห็นด้วยไม่แก้หมวดสอง

แปลว่าหมวดหนึ่งแก้ได้ใช่ไหมครับ
โดยนโยบายรัฐบาลชุดนี้
เพราะไม่มีนโยบายไม่แก้หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่งมีห้ามาตราครับ
ผมไม่ขอเสียเวลาหยิบยกรัฐธรรมนูญมาให้ท่านประธาน

แต่ว่ามาตราที่ต้องเอ่ยตรงนี้มีสองมาตรา
มาตราสองระบุว่า
ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ที่สำคัญอีกมาตราหนึ่ง

ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร

จะแบ่งแยกมิได้

ตราบเท่าที่มีรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง

ใครจะมาแบ่งแยกดินแดน

ทำไมนโยบายรัฐบาล

ไม่แก้ทั้งหมวดหนึ่งหมวดสองครับ
ท่านเกรงใจใครครับ
เกรงใจพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหน
แล้วอย่าคิดว่าการแบ่งแยกดินแดนไม่มีไม่เกิด
สองสามวัน ก่อน มีผู้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับ
มีความพยายามในการทำประชามติแบ่งแยกดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้
นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น
ถ้าเป็นความบกพร่องของคนเขียนนโยบาย
เป็นความบกพร่องที่ท่านนายกแถลงไว้ตะกี้แก้ซะครับ

แต่ถ้ายังยืนยันหมวดหนึ่งแก้ได้
พวกผมต้องรบกับท่านต่อไปครับในอนาคตเมื่อเรื่องเข้าสภา

และผมเป็นห่วงจริงๆ
เป็นห่วงว่ารัฐบาลเอาจริงแค่ไหน

ท่านประธานไปอ่านให้ละเอียดครับ

นโยบายป้องกันปราบปรามการทุจริต

ไปซุกอยู่ครึ่งบรรทัศน์
ซุกอยู่ในนโยบายการมีส่วนร่วมของประชาชน
บอกว่าการป้องกันและขจัดการทุจริต

แต่ยังไงผมก็ไม่ติเรือทั้งโกลน
แต่รัฐบาลต้องตระหนัก
ว่าจะต้องไม่ทำเหมือนอดีต
เพื่อรักษาประชาธิปไตย

สูงสุดของประเทศและประชาชน
เพราะรัฐบาลท่านในอดีต
เคยถูกยึดอำนาจมาสองครั้ง
เพราะเหตุแห่งการทุจริต

ยึดอำนาจ สูญเสียประชาธิปไตยท่านประธานที่เคารพครับ

ครับ ถ้าท่านตั้งใจปราบปรามการทุจริตจ
ผมคนหนึ่งจะร่วมด้วยครับ
ขอเชิญ คุณ ขอบคุณครับในเรื่องนโยบาย
ในเรื่องการจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชัน ท่านประธานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอขออภัยคุณจุรินทร์ครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วง
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา จริงๆฟังผู้อภิปรายเนี่ย ก็เพลินนะหล่อกำลังจะเจ๊งแล้วด้วย แต่สิ่งหนึ่งผมไม่สบาย

ของผมรัฐบาลในอดีตนี่ โดนปฏิวัติด้วยการทุจริต
ท่านประธานเปิดกี่กี่รอบก็ได้ฮะ
โดนปฏิวัติเพราะทุจริต
ผมว่าเป็นการใส่ร้ายเนี่ย เกินเหตุความเป็นจริง
สังคมย่อมรู้ว่าที่ ปฏิวัตินั้นปฏิวัติเรื่องอะไร
ตั้งข้อกล่าวหามาเยอะแยะท้ายที่สุดก็

แล้วก็บางพักก็ได้อาศัยบุญบาน

แล้วก็กำลังจะสูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย

ครับเพราะว่าต่างคนต่างอาวุโสครับท่าน

ไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ

ก็อธิบายได้แต่ว่าให้ระมัดระวัง
เพราะว่าเราอภิปรายเรื่อง
นโยบายนโยบายที่จะทำ

เพราะฉะนั้นถ้าย้อนหลังไปมาก
เมื่อพูดคือครูมานิตประท้วงสักครู่นี้

นโยบายที่ท่านนายกประกาศ

จะฟื้นฟูหลักนิติธรรม ที่มีความเข้มแข็ง
ผมกราบเรียนกับท่านประธานครับ
รัฐบาลข้ามขั้ว แม้จะเปลี่ยนชื่อเป็นรัฐบาลสลายขั้ว
สลายความขัดแย้งไม่ได้หรือครับ
มีแต่หลักนิติธรรม ที่เข้มแข็งเท่านั้น
ที่จะทำให้ประเทศของเรามีความหวัง
หลักนิติธรรมคืออะไรครับ
หลักนิติธรรมคือ ทุกคนเท่าเทียมกัน
ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ไม่ว่าคนจน คนรวย คนมีอำนาจ คนไม่มีอำนาจ

นักโทษรวย นักโทษจน นักโทษเคยมีอำนาจ
นักโทษไม่เคยมีอำนาจ
นักโทษทุกคนก็ย่อมเท่าเทียมกัน
และย่อมต้องได้รับการปฏิบัติจากผู้บังคับใช้กฎหมาย

นโยบายนี้คือจุดเริ่มต้นของความหวัง
นโยบายนี้จะศักดิ์สิทธิ์เป็นจริงได้
อยู่ที่ตัวท่านนายกและรัฐบาลครับ
การพระราชทานอภัยโทษ ที่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หนึ่งกันยา
เล่มร้อยสี่สิบ ตอนที่สี่สิบขอระบุชัด
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ที่ผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษต้องสำนึก
และรัฐบาลก็ต้องสำนึก
ว่าผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษหนึ่ง ยังเป็นผู้มีความผิด
ประการที่สอง หากมีคำพิพากษาศาลสถิตยุติธรรมในคดีใดเกิดขึ้นอีกว่ามีการกระทำความผิด
ก็ยังจะต้องรับโทษใหม่ในอนาคต
จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนัก
ว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย
โดยหลักนิติธรรมเท่าเทียมเสมอหน้า
เช่นเดียวกับคนไทยทุกคนต่อไป
ถ้ารัฐบาลก่อนหน้าทำไม่ถูก
ท่านก็ทำไส้ถูกครับ

เหยียบย่ำหัวใจคนรักความยุติธรรม
และรักความซื่อสัตย์สุจริต

ผมเห็นว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญของรัฐบาล
ที่จะทำให้ วลีที่เราพูดกันติดปากวลีหนึ่ง

คุกมีไว้แค่ขังคนจนกับคนไม่มีอำนาจมาลายหายไปได้
โดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
ผมขอให้นายกรัฐมนตรีรักษาคำพูด
ยึดมั่นในสิ่งที่ได้แถลงผูกพันต่อรัฐสภาไป
และขอให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ประสบความสำเร็จ
ในการเร่งฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งให้เกิดขึ้นให้ได้โดยเร็ว
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณครับท่านประธานครับ